นี้ไม่มีใครยอมแก่
นี้สมัยนี้มีแต่คนดูแลตัวเองกันทั้งนั้นนะคะ
อย่างดาราสาวรุ่นใหญ่วัยสี่สิบห้าสิบกรัฐ

คุณผู้ชมค่ะต่อให้รุ่นใหญ่แค่ไหน
ก็ยังต้องแบบเป็นขวัญใจเด็กได้นะคุณผู้ชม

หนุ่มเนี่ยหล่อมากนะคะหล่อเหลามาตั้งแต่วัยรุ่นเลย
ปัจจุบันพี่วิลลี่ก็ยังหล่อเท่อยู่
หน้ายังเด็กนะรูปร่างยังฟิตค่ะ
ที่สำคัญพี่วิลลี่ยิ่งอยู่ในวงการ

ว่าเพราะอะไรเจ้าตัวถึงยังได้หน้าเด้งไม่แพ้

เลือกรับประทานอาหารออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ
หรือเลือกใช้เครื่องสำอางก็มีนะแล้วก็ไม้เด็ดเลย
พี่วิลลี่เขาบอกว่าต้องอารมณ์ดีด้วยค่ะ เออ
วงการบันเทิงเนี่ยเป็นอันหนึ่งที่ทำให้ผมแบบไม่รู้สึกแก่
เพราะผมได้อยู่กับคนที่ alert active ตลอดเวลา
ถ้าเราอยู่กับคนหนุ่มคนสาวเราเล่นอะไรต่ออะไร

จะไม่รู้สึกหรอกว่าอย่างปีนี้ห้าสิบเอ็ดเงี้ย
คนก็จะไม่เอ้ยจริงเหรอห้าสิบเอ็ดแล้วเหรอ

อารมณ์เป็นส่วนสำคัญมากที่จะทำให้คุณเนี่ยสุขภาพดี
ทุกอย่างอยู่ที่สมองสั่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณตื่นมาแล้วแบบ
เฮ้ย วันนี้ทำอะไรดีวะ

คนที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าไม่ยอมแก่จริงๆคนนี้คุณดูภาพตอนเขาหนุ่มๆ แล้วตัดภาพมาตอน นี้เขาก็ยังหน้า feel นี้แหละค่ะ พี่จิ๊บ วสุคุณผู้ ชมคะภาพนี้ตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วนะ โอ้โ ห พี่ จิ๊บว่า
แล้วเดี๋ยวคุณดูปัจจุบันนี่อย่างกับสตาร์ฟไว้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีความเปลี่ยนแปลงเดียวคือหล่อขึ้น เออและเห็นพี่จิ๊บภายนอกหล่อแบบนี้ภายในแหมพี่จิ๊บบอกว่า คือ อัยยะ
เพิ่งไปตรวจสุขภาพมาเขาจะไปเตรียมมีน้องกันไงคุณ
คุณหมอบอกว่าพี่จิ๊บเนี่ยแข็งแรงฟิตปังไม่แพ้หนุ่มวัยสามสิบเลยนะคะ
ถ้าจะมีลูกก็ลุยวิธีธรรมชาติได้เลยคุณหมอว่างี้นะคะ
ไม่ต้องพึ่งหรอกการแพทย์เห็นไหมคุณว่าไม่ใช่หล่อเป๊ะแค่หน้านะ
ลับอย่างหนึ่งดิฉันว่านะคุณรู้อะไรป่ะ
มีภรรยาเด็กทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยนั่นเองนะคะ
แล้วเรามาปิดท้ายกันที่พระเอกขวัญใจคอละครยุคอนาล็อก

หลายบ้านบอกว่าขอไปหมุนรีโมทก่อน
หมุนจอเปลี่ยนช่อง เก่าไปเออ

แต่ว่าบทบาทที่หลายคนยังจำมาถึงตอนนี้ก็นี่แหละ
ผอผอที่ไม่ใช่ผัวอีอ้อยนะ
พอจริงเป็นผอจอมเจ้าชู้จากละครแรงเงาคุณผู้ชม
แล้วคุณผู้ชมดูภาพสมัยละครแรงเงาสิบปีที่แล้วดิ

ปัจจุบันไปเจอมาในงานอีเวนต์ทุกอย่างยังเป๊ะมากคุณค่ะ
ความสูงความเท่ความหล่อเนี่ยเป็นไงเต็มสิบอยู่นะ
และที่พี่ปิ๊บยังเป็นนุ่มวัยห้าสิบที่ดูดีขนาดนี้
เป็นเพราะอะไรไปฟังค่ะ
พี่ไม่ค่อยชอบกินอาหารออนไลน์
นึกออกไหมฮะซึ่งบางทีมันก็เลยสกิปต์เอา
หรือบางทีก็กินแซนวิชอะไรอย่างนี้
บางมื้อมันก็เป็นมื้อที่แบบเล็ก
หรือบางทีก็สกิปมื้อนั้นไปเลย
ก็แปลว่าทานน้อยลง

เราก็ต้องซื้ออยู่แล้วแล้วกินกินให้มันหมดอะ

นี่ก็สิบปีแล้วอะฮะตั้งแต่แรงเงาอะนะ หลักๆเน้นเรื่องการกินดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอก ว้าวบริ้งบรังอย่างนี้เลยคุณผู้ชมค่ะเรื่องสุขภาพก็ว่ากันไปแต่